ทันทีที่มีชื่อของนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์อดีตผู้บริหารบริษัทคอมลิง
ที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ต้นปี สองพันห้า
ว่าเป็นเจ้าของนาฬิการูที่ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณยืมมาใส่นะครับ
ก็ทำให้มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าเพื่อนสนิทของพลเอกประวิทย์คนนี้
สนิทกันมาตั้งแต่ช่วงเวลาไหนทำไมถึงให้ยืมนาฬิการูราคามูลค่า
นับล้านบาทมาใส่หลายเรือนแล้วก็คืนกันไปหมดแล้วจริงหรือไม่อย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้จะมีคำชี้แจงเรื่องนาฬิการูหลายสิบเรือนจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
และคนใกล้ชิดว่าเป็นของเพื่อนสนิทที่ให้ยืมมาใส่
โดยชื่อเพื่อนที่ถูกพูดถึงก็คือนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์
ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีที่ผ่านมา
แต่ก็ยังพบว่าหลังจากนั้นพลเอกประวิตรยังคงใส่นาฬิกาหรูยี่ห้อต่างๆ
ออกงานหรือใส่ทำงานอยู่เป็นประจำ
ทั้งปาเต๊ะฟิลิป โรเล็ก หรือริชาร์ดมิลไม่ต่ำกว่า สิบ เรือน
มูลค่าสูงถึงเรือนละสี่ล้านบาท
ซึ่งตกเป็นข่าวเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพัน
จึงหยุดใส่และเปลี่ยนมาใส่เรือนอื่นแทน
นอกจากนี้ชื่อของนายปรัฐวาส
ยังปรากฏเป็นหนึ่งในกรรมการมูลนิธิ
อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก
ที่พลเอกประวิทย์เป็นประธาน
จนนำมาสู่การสืบประวัติสัมพันธภาพ

ที่พบว่าเกื้อกูลกันมานานหลายสิบปี
ซึ่งเป็นที่รับรู้กันในหมู่นักการเมือง
นักธุรกิจและแวดวงทหารระดับสูง
แม้ว่าพลเอกประวิทย์จะพยายามชี้แจงว่า
ได้คืนนาฬิกาทั้งหมดให้กับครอบครัว

แต่สังคมรวมไปถึงผู้ที่เคยสนับสนุนคอสช.

และเรียกร้องให้เจ้าตัวแสดงความรับผิดชอบ
ฐานที่ได้สร้างความด่างพร้อยให้กับรัฐบาล
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ใช้โอกาสในระหว่างกล่าวปรัฐกฐา
ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานราชการ
เรียกร้องให้ทุกคนช่วยกันชี้แจง
สิ่งที่ถูกนำไปบิดเบือนในโลกโซเชียล

ขอสชพร้อมรับการตรวจสอบเช่นเดียวกับทุกคน
ไม่มีใครสามารถสั่งให้องค์กรอิสระ

ก็ถามมาตลอดก็ชี้แจงไปชี้แจงได้ก็ได้ก็จบ
ไม่ได้เขาก็ไปตามสู่กระบวนการของเขา

ว่าจะต้องหยุดต้องนึงไม่เคยพูด

ก็เลิกพูดหรือมั้งผมมีความตั้งใจปรารถนาดีนะ
ทุกวันทุกคืนสวดมนต์ทุกครั้ง

นะวันนี้ต้องมาตรวจให้คอสชเข้าไปด้วย

ทำให้นายพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แสดงความเป็นห่วงว่าประเด็นเรื่องนาฬิการู
อาจจะเป็นจุดจบของรัฐบาลชุดนี้และผลเอกประยุทธ์เอง
เนื่องจากสังคมจะนำไปเปรียบเทียบกับคำสั่งของหัวหน้าคอสช.
ที่งัดมาตรา สี่สิบสี่ ลงดาบข้าราชการทั่วประเทศ
แต่พอถึงคิวคนใกล้ชิดกลับไม่กล้าแตะต้อง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน